เรามาดูเรื่องของการบูชาท้าเวสวรรณกันนะครับ
เพราะว่ามีพิธีบวงสวงท้าเวสวรรณ

ไปร่วมบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล

ในการทำพิธีของอาจารย์หญิงคนนี้ด้วย

จัดขึ้นที่มหาเทวาลัยพระพิคเนตปางมหาราชานะครับที่อำเภอพระประแดงจังหวัดส
จัดขึ้นเขาบอกว่าช่วงราชาเลิกคืนวันเสาร์

ก็มีผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธีจำนวนนับร้อยคนเลยนะครับ

ก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะ
ซึ่งในพิธีก็มีสิ่งที่หลายคนสนใจ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่มีการเขียนเอาไว้ด้วยแป้ง

หลายคนก็หวังนะฮะว่าจะมีโชคลาภ
ในการเสี่ยงไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ก็อย่างที่บอกช่วงนี้ท้าเวสุวรรณท่านมาแรง
ท่านจะให้โชคให้ราบให้ความแข็งแรงแก่ทุกท่านนะฮะ